เดี๋ยวเราจะพาไปหาอะไรกินอร่อยกัน
บอกเลยนะว่าอยู่ในปาร์ตี้ก็ร้อนอย่างกับไฟเยอร์

แต่ถ้าหากว่าไปที่ร้านนี้แล้วก็โอ้โห

เป็นร้านไก่ทอดที่ร้อนดุเด็ดเผ็ดมันมากเลยครับ
อุ้ย

ก็ไก่ของคุณลุงทิ้งนี่แหละครับ

เดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปว่าทำไมถึงเป็นไก่ลุงทิ้ง

เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงเอ๊ะทำไมต้องเอาไก่ไปทิ้งด้วย
นี่ครับโอ้โหเขาใช้เตาฟืนแบบโบราณที่มันร้อนแรง
ระอุควันขโมงแบบนี้เลยครับ

ไก่ทอดของที่นี่มันหอมมาก
หอมจากเตาฟืนไม่พอ

หอมการหมักที่เขาบรรจงรังสรรค์ลงไป

เป็นไก่ทอดของนายประสงค์มณีฉาย

ขายอยู่กับนางบุญเรือง

อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะ

อยู่เยื้องกับศูนย์พิทักษ์ประชากู้ภัย

ขมงชงเฉงอันนี้เราไม่ได้ใส่เอฟเฟคลงไปนะ

เขาบอกว่าเปิดขายความอร่อยมานานกว่าสามสิบห้าปีแล้ว

เป็นปีเกิดพอดีเลยมั้งเนี่ย สองห้าสองหก ค่ะ โหคุณรู้อายุเลยอะคุณชนะ โอ้ ก็อยากจะบอกเอาไว้ เอาลูกค้าขาจรขาประจำครับแวะเวียนมาต่อคิวทุกวันโอ้โหลุงทิ้ง
ก็ทอดมือเป็นระวิงเลยครับแกบอกว่าสูตรเด็ดของร้านนะต้องใช้เตาฟืนที่ทอดด้วยไฟแรงสูงเท่านั้น ห้ามใช้ก๊าซ เพราะว่าแถวนั้นไม่มี
ขายครับก็เลยต้องใช้เตาฟืนไป จริงๆเขาก็อยากจะให้ลดการใช้ก๊าซหุงต้มด้วยนะ เออเอานี่แหละครับกลิ่น
แบบนี้ทอดทีหอมทีฟันควัน ควันไม่มีมีแต่ควันนี่แหละ ฟันอะไร
ฟุ้งเต็มไปหมดเลยทีเดียวเชียวเอาละพอทอดเสร็จป๊าบลูกค้าก็มารอที่จะซื้อแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าไก่ทอดที่นี่รสชาติอร่อยเด็ดจริงแล้วก็มีน้ำจิ้มไก่ที่เป็นสูตรที่คิดค้นมาเองถึงสามรสเลยนะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายคนก็สงสัย
ลุงทิ้งครับบอกหน่อยได้ไหมว่าทำไมทำไม
ไก่ทอดลุงทิ้งถึงเป็นที่ถูกอกถูกใจ
มีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรบอกหน่อย
บอกหน่อย บอกเลยค่ะ

ข่าตะไคร้ผิวมะกรูด

สุด ที่เป็นสูตรเลย ที่ลูกค้าติดอกติดใจเลย

เด็ดเคล็ดลับไม่ได้มีอะไรมากมาย
มีขาตะไคร้มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแตงแตงโมชัยโยโหหิ้ว

เอาเป็นว่าไม่ต้องทำเอง
ไปซื้อจากลุงทิ้งดีกว่าครับ

แล้วมีส่วนไหนให้ได้เลือกสรรกันบ้าง

คุณผู้ชมบอกว่าให้เรียกขาไก่น่ารัก

โครงไก่ก็มีใครที่ชื่นชอบทานโครงไก่
หรือจะเอาโครงไก่ไปให้สุนัขที่บ้าน

แล้วไปคลุกกับข้าวให้สุนัขทานก็มี
บอกว่าจะซื้อแม่สุนัขแต่ขอน้ำจิ้มด้วยอย่างนี้

ก็สุนัขก็ชอบน้ำจิ้ม

คนที่เขามาซื้อถูกอกถูกใจอีกอย่าง

น่องเนี่ย สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาท
แล้วแต่ขนาดครับส่วนขาไก่เนี่ย

ปีกไก่ก็อยู่ที่ปีกละสิบบาท

ราคาซื้อง่ายขายคล่องจริงนะ

คุณกลิ่นไก่ทอดเนี่ยนะเวลาเราเดินผ่านเนี่ย

มันแบบยั่วน้ำลายมากเลยนะคะ
ราคาก็ถูกด้วยแบบนี้น่าทานมากเลยนะคะ

แบบแปลกจากเดิมที่เราเคยทานทั่วไปกันดูนะคะ